เตือนกันอีกครั้งหนึ่งช่วงของสงกราน
เรื่องของคนที่ดื่มเหล้าแล้วก็ไปว่ายน้ำโอ้โห
ด้วยความที่เมาเหล้าอยู่แล้วแล้วก็จะไปว่ายน้ำข้ามฝากของแม่น้ำมูล
โอ้ยอันตราย โอ้โหลำพังคนที่ไม่ดื่มเหล้ามันก็ยากอยู่แล้ว
อันนี้คือดื่มเหล้าพอว่ายน้ำสักพักหนึ่งเริ่มหมดแรง
จมหายไปต่อหน้าทุกคนที่อยู่ริมฝั่งนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ก็
ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนจมน้ำใกล้กับสะพานข้ามลำน้ำมูลบ้านศรีพลทอง
ตำบลท่าหัดยาวอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็รุดไปตรวจสอบ
พอไปถึงทราบชื่อคนที่จมน้ำคือนายประดิษฐ์สร้อยเสนาอายุสี่สิบปี
นะครับนักประดาน้ำกู้ภัยฮุกสามหนึ่งไปช่วยกันค้นหาใต้น้ำ
ลูกชายให้พบโดยเร็วที่สุด ซึ่งการค้นหาก็ดำเนินไปจนกระทั่งช่วงค่ำต้องยุติไปเพราะว่าน้ำลึกต้อง สิบ เมตรครับ
ด้านล่างก็มีต้นไม้กิ่งไม้หักโค้นจากตลิ่งลงไปกองอยู่ข้างล่างเยอะแยะมากมายนะครับ
หน่วยกู้ภัยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยก็ต้องเริ่มค้นหาใหม่ในวันนี้ จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วชวนกันไปเล่นน้ำสงกราน
ส่งท้ายวันสงกรานบนแพร่ในลำน้ำมูลอยู่ที่ฝั่งบ้านทัพโพตำบลทัพใหญ่
นะฮะอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์จากนั้นก็ชวนเพื่อนว่ายน้ำข้ามฝั่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง
คือฝั่งบ้านศรีโพนทองที่ร้อยเอ็ดคือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นคนละจังหวัดกันนะฮะ
ข้ามฝั่งมันก็ย้ายจังหวัดแล้วนะครับซึ่งระยะทางตรงนี้เจ็ดสิบเมตรจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งเนี่ย
แต่เพื่อนว่ายน้ำไปด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อนไม่ยอมว่ายน้ำไป
ด้วยความไม่อยากไปก็เลยขอให้นั่งห่วงยางแทน
คือเขาไม่อยากว่ายน้ำอะนะฮะ คือขี้เกียจไหว้เอางั้นอะ
ไม่อยากไหว้ก็ขอนั่งห่วงยางแล้วกันเออระหว่างนั้นเพื่อนก็นั่งห่วงยางอยู่
วักน้ำเพื่อให้ข้ามฝั่งไปก่อนนะกวักน้ำไประยะทางอีกสักแค่สิบเมตรเอง
จะถึงฝั่งอยู่แล้วฮะผู้ตายจะถึงฝั่งแล้วชูขึ้นมาสองนิ้ว
เหมือนจะแบบยังไหวอยู่อะฮะนะครับนะฮะท่ามกลางคนที่ไปเล่นน้ำ
โกนให้กำลังใจเอาสู้จะถึงฝั่งแล้วอีกสิบเมตรก็ไหว้ไป
แล้วไหว้ต่อไปอีกห้าเมตรจะถึงอยู่แล้วจู่จมน้ำต่อหน้าต่อตาเพื่อน
โผล่อีกเลยครับตอนแรกนึกว่าแกล้งก็เห็นชูสองนิ้วอยู่
แล้วมันจะถึงอยู่แล้วอะครับจมน้ำหายไปไม่โผล่เลยก็เลยจมน้ำเสียชีวิต
ก็คาดว่าน่าจะหมดแรงทำให้ไหว้ต่อไม่ไหวนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยววันนี้คงจะงมกันต่อ
เพราะว่าเมื่อวานก็ดึกซะก่อนนะครับ